คุณผู้ชมคะเรามาดูความแตกต่างกันหน่อยค่ะ
ไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้จะเปรียบเทียบให้เห็นความต่างกัน
ระหว่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อย
กับพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้า
คือตอนนี้เราใช้ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมปี สอง พันห้าร้อยสามสิบห้า อยู่ ครับ ค่ะ
ประเด็นที่แตกต่างและเป็นประเด็นไฮไลท์สำคัญคือมาตรานี้ค่ะ
หมวดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมสมเด็จพระสังฆราช
โดยเฉพาะมาตราเจ็ดกำลังเป็นประเด็นอยู่นะคะแล้วก็มีความแตกต่างกัน
สำหรับความสำคัญในมาตราเจ็ดพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ระบุไว้แบบนี้ค่ะ
พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งหมายความว่าพระมหากษัตริย์จะเป็นคนคัดเลือกและสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชนะคะ
แต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีการแก้ไขเพิ่มเติมในมาตรานี้ เป็นพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่ง
ในกรณีที่ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชว่างลงให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคมเสนอนามสมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช
สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็คือเพิ่มอำนาจให้กับมหาเถรสมาคมเป็นคนเสนอนามสมเด็จพระสังฆราชโดยพิจารณาจากอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์
ขณะที่ตามโบราณราชประเพณีจะวัดความอาวุโสโดยพรรษา และการคัดเลือกมาจากพระมหากษัตริย์
ต่อจากนี้ค่ะสนชเขามีการรับแก้ไขร่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตามที่คณะกรรมาธิการเสนอ
คืออยากจะให้ยกเลิกมาตรา เจ็ด ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี่แหละค่ะ แล้วก็ให้กลับไปใช้มาตรา เจ็ด เดิมในฉบับปี สองพันห้า
นั่นก็คือพระมหากษัตริย์จะทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชด้วยพระองค์เองโดยไม่มีการเสนอนามสมเด็จพระราชาคณะจากนายกรัฐมนตรีตามความเห็นชอบของมหาเถรสมาคมต่อไป